อันนี้ก็สาเหตุน่าจะมาจากความเมาด้วยส่วนหนึ่งแล้วอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของจิตเวท
หลานชายนะอายุแค่ยี่สิบแปดเมาเหล้าขาวหยิบอีโต้ไปฟันป้าอายุหกสิบสองจนเสียชีวิต
ฟันเสร็จก็วิ่งไปบอกญาติว่าป้าตายแล้วป้าตายแล้ว
อย่างเงี้ยพอตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้ก็บอกไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไรเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน สิบเก้า มีนาคม
ก็คือเมื่อคืนนี้ทางสพวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกายที่บ้านเลขที่สองสองสี่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านพักปูนชั้นเดียวภายในบ้านที่ห้องนอนนะคะตรงประตูนะ
มีรอยคล้ายกับของมีคมฟันเป็นรูจนประตูตรงนี้ได้รับความเสียหาย
แบบนี้ค่ะ พอเข้าไปในห้องนอนเจอศพผู้หญิงคนนึง
ชื่อว่านางหมู่หรืออ๋องแก่นไทยอายุหกสิบสองปี
ใส่เสื้อยืดคอกลมสีแดงกางเกงขาสั้นนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะคะ
มีบาดแผลถูกทำร้ายที่หน้าผากยาวประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร
แล้วก็มีรอยช้ำที่บริเวณหน้าอก เจ้าหน้าที่ตรวจยึดของกลางได้
สี่อย่างค่ะหนึ่งอาวุธมีดเป็นมีดอิโต้นะคะ
หนึ่งยาวสักประมาณสิบแปดนิ้วสองหินรับมีดก้อนหนึ่งสาม
เหล้าขาวขวดนึงค่ะเป็นขวดเล็กนะสี่มีแก้วน้ำด้วยใบหนึ่ง
ทั้งหมดนี้มันเป็นหลักฐานนะก็ถือว่าเป็นของกลางก็ยึดไว้
ส่วนศพก็ส่งให้แพทย์ชนสูตรเพื่อหาสาเหตุการตายที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
ทีนี้จากการสอบถามญาติของผู้ตายนะคะ
นางทองวันจันพงศ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะผู้ตายเนี่ยไม่มีสามี
ไม่มีลูกก็พักอยู่กับหลานชายที่ชื่อว่าในแม็กซ์หรือนายวัชระชัยชินอาจ
อายุยี่สิบแปดปี ก่อนเกิดเหตุเนี่ยในแม็กซ์ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วก็ซื้อมาดื่มต่อที่แคร่หน้าบ้าน จากนั้นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
แม็กซ์ก็เดินเข้าไปในบ้านถือมีดอิโต้ไปด้วยแล้วเนี่ย
เอามีดไปฟันประตูแบบเนี้ยเป็นประตูห้องนอนของป้านะคะ
ป้าหลับอยู่ พอฟันประตูพังเข้าไปได้เอามีดอิโต้ไปฟันหน้าผากป้าของตัวเอง
ตอนที่ป้านอนอยู่ ใช่ แล้วก็เดินถืออิโต้ ออกไปบอกญาติ
ที่อยู่บ้านอีกหลังนึงบอกว่าให้ไปดูป้าอ๋องแม็กฆ่าป้าอ๋องตายแล้ว
บอกเองด้วย เออฆ่าเองบอกเองถืออีโต้ออกไปเอง เออ
แม็กซ์ก็เดินไปที่บ้านของนางโสภาศรีหวงอายุห้าสิบปี
เป็นบ้านของน้าสาวอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่อะค่ะ
เพื่อจะกลับไปก่อเหตุอีกจะกลับไปฟันอีก
ดูสิ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านก็ไปสังเกตการณ์อยู่เยอะเลยค่ะ
ปรากฏว่าในบ้านเนี่ยพบยาจิตเวชจากโรงพยาบาลวังโป่ง
ก็ทางญาติก็บอกว่าตัวในแม็กซ์คนก่อเหตุเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ส่วนใหญ่จะอารมณ์ดีนะ ไม่ค่อยทะเลาะกับใครแต่ชอบดื่มเหล้า อืม
ก็ เลยไม่รู้ว่าเนี่ยตัวคนก่อเหตุเนี่ย ค่ะ
ได้กินยาต่อเนื่องเป็นประจำหรือเปล่าจากการไปพบหมอค่ะ
ด้วยอาการทางจิตเวทเนี่ยนะไม่รู้ว่าเป็นปัญหาเรื่องของการกินยาไม่ต่อเนื่อง
เกิดอาการหลอนด้วยหรือเปล่านะคะ
ก็ซื้อมากินนั่งอยู่บ้านคนเดียวกินคนเดียวกินไปร้องเพลงไป
แต่ตอนที่ว่าทำร้ายป้าฆ่าป้านี่ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะแกจะ

ตัวผู้ก่อเหตุน่าจะกินยาไม่ต่อเนื่องด้วยความป่วยทางจิตเวทนะคะ
แล้วก็ดื่มเหล้าขาวไปด้วยมันก็เลยผสมกันไง
อาการกำเริบจิตหลอนฆ่าป้าของตัวเองนะคะตำรวจจับได้ก็เพราะว่าในแม็กซ์เนี่ย
เอาอิโต้ฟันหน้าผากป้าเสร็จใช่ไหมแล้วอย่างที่บอกอะไปบ้านญาติ
เอาอีโต้ไปรับกับก้อนหินแล้วก็เดินกลับมาจะมาก่อเหตุฟันอีกรอบหนึ่ง
ตำรวจจับได้ตอนย้อนกลับมาอีกรอบนึงเนี่ย ก็คาหนังคาเขาเลยล่ะ
พอจับได้ก็บอกว่าไม่ได้ทำนอนหลับอยู่ไม่รู้เรื่อง

บอกไม่ได้ทำนอนหลับอยู่ไม่รู้เรื่องเนี่ยค่ะ
ลองฟังเสียงผู้ต้องหานะคะในแม็กซ์ค่ะ
ให้จริงอะ มึงจะหนียังไง
ตำรวจไปปิด ช่างพูดเนาะ แล้วไอ้คน เรื่องจริงอะ
ไม่รู้เรื่องบอกผมนอนอยู่ดี ไม่ได้ทำ แล้วก็มีคนมาปลุก
คืออันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าว่ารักษณะการพูดจาแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะเมาเหล้า
หรือ อาการทาง จิตเวช นะแต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องแจ้งความ หรือว่ามีอาการทางจิตเวช
แล้วก็ดำเนินคดีฐานความผิดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แต่ยังคงให้การแบบที่ได้ยินเมื่อกี้คือวกไปวนไปวนมาตำรวจเลยบอกว่าอะ
อยู่โรงพักก่อนสอบปากคำเพิ่มเติมให้ละเอียดก่อน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ